พาไปเลยนี่ที่ขอนแก่นค่ะท่านผู้ว่าเขามาเปิดงาน งานนี้นะคะเขานั่งรถประจำตำแหน่งมาเลย ครับ
รถนี่ ยอดรถหรูเปิดประทุนค่ะ หรูน่าดู
โอ้โหฟาวฟิลเลี้ยวเข้าซอยมากคุณ ค่ะ เปิดประทุน โอ้โห
ลมโกรกลมโชยแล้วค่ะ เห็นไหมท่านผู้ว่าคุณสมศักดิ์จังตระกูล
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะนั่งรถอีแตนค่ะ
มาเปิดต้นมะเดือกวางที่มีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยเจ็ดสิบปี
เป็นต้นที่แบบเติบโตใหญ่มากอยู่กลางป่าชุมชนนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในหกสิบสามต้นไม้ที่ถูกรวบรวมเอาไว้ในหนังสือ
รุกขมรดกของแผ่นดินด้วยต้นนี้ใหญ่มากเลยนะมีเส้นรอบวงประมาณ หกจุดสามห้า เมตรอะคุณ
ทุกต้นเลยภายในชุมชนแห่งนี้ด้วย
เพราะว่าชุมชนแห่งนี้จะต้องมีความอุดมสมบูรณ์
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ
จากต้นมะเดือกวางที่เป็นไฮไลท์แล้ว
ที่นี่นะเขายังมีบ่อน้ำแร่ที่ผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติด้วย
ไม่ต้องไปหาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมที่ไหนเลย

มีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีมีสีฟ้าครามสวยงาม
ดื่มกินได้เพราะว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
เขาบอกแบบนี้ชาวบ้านเขาเชื่อกันนะคะ
มันจะมีน้ำผุดมาตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าบ่อน้ำเนี่ยนะคะ
มันผุดขึ้นมาเนี่ยเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในป่าแห่งนี้
โดนบันดาลให้เกิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
เพื่อช่วยให้ชาวบ้านนะคะมีกินมีใช้อะไรประมาณนี้
คือมันเป็นบ่อแบบเดี่ยวตรงนั้นเลยนะพอดูจากมุมสูงแล้วก็ล้อมรอบด้วยป่าไม้
เอาไว้เป็นอย่างดีเลยให้อยู่คู่กับป่า
แล้วก็อยู่คู่กับคนในชุมชนตลอดไปด้วยนะคะ
แม่ไม่รู้เหมือนกันนะดื่มแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้

เลิกอะไรไหมมองเห็นเดี๋ยวก่อนดิมาคุยเรื่องน้ำเออ
ลงตัวเลขอะไรของคุณเนี่ยน้องใบตอง

ก็เขาเห็นว่ามีความเชื่อกัน
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดนบันดาลให้มีน้ำอยู่ตลอดเวลา